อยากจะหยิบหนังสือพิมพ์ไทยรัฐมาดูพาดหัวใหญ่ซะเหลือเกิน

ปารินาฉะธรรมนัฐแชทเฉ่งไม่ช่วยมีแต่กระทืบ
อยากอ่านประโยคถัดมาอีกโวยลั่นยังมาขู่กูอีกไอ้บ้า
ถ้าไปอ่านเบาๆนะจ๊ะ เออคือแชทไลน์ไฟลุกเนี่ยนะครับ
เป็นแชทไลน์ของกลุ่มสสพักพลังประชารัฐ
ซึ่งจริงก็จะมีผู้บริหารพรรคสมาชิกพรรคเนี่ยอยู่เป็นร้อยร้อยคนเลย
แต่มันมีแชทข้อความที่คุณปรินาแชทแล้วก็แฮชแท็กถึงร้อยเอกธรรมนัฐ
แบบร้อนแรงหนักเลยนะฮะหนักเลย
และแชทเนี่ย มันถูกเผยแพร่ออกมาจนถึงมือผู้สื่อข่าว
เนื้อหาก็หนักคำพูดที่ใช้ก็หนัก
อยากฟังเนื้อหาไหมนิดเดียว เดี๋ยวนิดนึงนิดนึง
ที่ผ่านมาไว้ใจและปฏิบัติตามแต่ชีวิตสิบหาย
หมาย นะแต่เขาไม่ได้เขียนสิบหมายนะ
แล้วใครจะรับผิดชอบชีวิตปรินาใครช่วยว่ากันตามกฎหมาย
ไม่ใช่กฎกูว่ากันที่ศาลดีกว่าถ้าจะทำอย่างนี้
แล้วยังจะมาขู่อีกไอ้บ้า
แค่ข้อความแบบนี้มันหลุดออกมาถึงผู้สื่อข่าว
ผู้สื่อข่าวก็ต้องไปถามเกิดอะไรขึ้นจ๊ะเอ๋
จ๊ะคุณปรินาจ๊ะนะฮะ
ผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับคุณปรินา
คุณปรินาบอกว่างงเหมือนกัน
ไลน์ของกลุ่มสอสอของพักหลุดไปถึงมือผู้สื่อข่าวได้ยังไง
แต่ก็ยอมรับฉันเป็นคนพูดตรง
ด่าธรรมนัฐเป็นเรื่องปกติ
ไม่ได้มีแค่เรื่องเดียวแต่ไม่ได้เป็นรอยร้าวของพัก

รับว่าเป็นข้อความที่เธอเขียนแชทเอง
เป็นข้อความในไลน์กลุ่มสอสอภักดิ์พลังประชารัฐ
แล้วก็คนที่เอาไปส่งให้สื่อเผยแพร่

ยืนยันว่าตัวเธอเองกับร้อยเอกธรรมนัฐไม่ได้มีรอยร้าวอะไร
เพราะเราเป็นผู้น้อยไม่กล้ามีปัญหากับผู้ใหญ่
คำพูดนี้คือไม่มีรอยร้าว
หรือว่าเป็นคำพูดปกติหรือว่ายังไงไม่รู้

ส่วนตัวยังไม่ได้คุยหรือเคลียร์ปัญหากับร้อยเอกธรรมนัฐ
เพราะปกติจะพบกันเฉพาะวันประชุมสภา
ช่วงวันพุธและพระสบดีเท่านั้น
นางสาวปรินาบอกด้วยว่าส่วนตัว
ไม่อยากให้ความสนใจกับเรื่องแชทหลุดมากนัก
และอยากให้สังคมไปสนใจเรื่องภายในกรรมาธิการปปชมากกว่า
โอ้ย ไม่ธรรมดาทั้งสองเรื่องแหละครับคุณปรินา อันนั้นก็ไม่ธรรมดา
คุณปรินาบอกว่ามีคนเรียกร้องให้ตัวเธอลาออกเพราะมีคดีติดตัว
เธอก็เลยบอกว่าวันนี้ขอท้าด้วยนะ
ถ้าดิฉันลาออกพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
ประธานกรรมาธิการปราบโกง
รวมถึงนายวัฒนาเมืองสุขกรรมาธิการ
ก็ต้องลาออกจากการเป็นประธานและกรรมธิการด้วย
เพราะทั้งสองคนก็มีคดีติดตัว
และไม่เหมาะสมที่จะนั่งอยู่ในตำแหน่งเช่นเดียวกัน
สองเรื่องสองราวแล้วนะคุณปรินาช่วงนี้ร้อนแรง
หนึ่งเรื่องของกรรมาธิการปราบโกงที่วุ่นกันทุกครั้งที่มีการประชุม

ของพักอนาคตใหม่นำโดยนายธนทรจึงรุ่งเรือง
กิจหัวหน้าพรรคและนายปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการพรรคค่ะร่วมกันจัดงานอย่ากลัวอนาคต งานนี้เองนอกจากจะมีการแถลงปิดคดียุบพรรคอนาคตใหม่จากนายปิยบุตรและการพูดถึงอนาคตทางการเมืองไทย ของนายธนา ธรอ่าแถลงปิด คดีเองหมายถึงว่า เป็นความคิดว่ามันน่าจะจบลง อย่างไรแล้ว ก็จะมครับ คือแถลงปิดคดีเองนะเออก่อนที่ศาลจะพิจารณา เออครับีการพูดถึงอนาคตทางการเมืองไทยโดยนายธนาธรด้วย ในงานนี้มีช่วงของการถามแรงตอบตรง กับหลายคำถามที่คาใจก่อน อ่าฮะ
ถึงวันตัดสินคดีล้มล้างการปกครอง
วันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคมนี้นะคะ
ซึ่งคดีนี้โทษค่อนข้างรุนแรงก็คือยุบพัก
ช่วงหนึ่งคุณสุทธิชัยหยุ่น

ถามว่าถ้ามีการยุบพักจริง
พักอนาคตใหม่จะนำคนลงถนนหรือไม่
คือจะมีการนำคนชักจูงคนลงมาชุมนุมประท้วงหรือเปล่า คุณปิยบุตรบอกว่าเสรีภาพในการแสดงออกเป็นเรื่องปกติในระบอบประชาธิป
การชุมนุมขึ้นอยู่กับสถานการณ์การเมือง
ถ้ารัฐบาลและรัฐสภาไม่ตอบสนองข้อเรียกร้องของประชาชน
การเรียกร้องบนถนนเป็นเรื่องปกติ

ขณะที่นายธนทรบอกว่าการชุมนุมที่จะพาสังคมไปสู่ทางตัน
หรือเกิดความรุนแรงจะไม่เกิดขึ้นจากตัวเองแน่นอน
พร้อมยืนยันว่าการชุมนุมที่นำไปสู่การแตกหักแบบม้วนเดียวจบ
ไม่เคยอยู่ในกระบวนทัศน์ของเรา
นี่คือคำตอบที่เกิดขึ้นในงานนะคะ

โดยเฉพาะอนาคตอันใกล้นี้ก่อน ยี่สิบเอ็ด มกราคม
ที่สารจะพิจารณาและหลังจากนั้นก็ต้องติดตามว่า
พรรคอนาคตใหม่จะเป็นอย่างไรต่อนะฮะ